หมอกล้องสรวิทย์ค่ะที่ ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมค่ะคุณ อา
เป็นภาพคู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะ
แต่ว่าไม่วายค่ะก็มีชาวเน็ตบางคนนะคะ
ก็ไปตั้งสังเกตว่าหมอกล้องไปติดสินบนกับเจ้าพนักงานหรือเปล่า
เพราะว่าตัวเองนั้นจอดรถในที่ห้ามจอดค่ะ
แม้เรื่องราวมันชักจะบานปลายแล้วนะคุณค่ะ ไปชม ดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ๆ

หลังจากที่นักแสดงหนุ่มหมอกล้องสรวิทย์
โพสต์ภาพตัวเองคู่กับตำรวจลงอินสตาแกรม

และยกย่องในความซื่อสัตว์ของเจ้าหน้าที่
หลังจากที่ตัวเองจอดรถในที่ห้ามจอดจนโดนล็อกล้อต้องเสียค่าปรับ
ซึ่งตัวเองต้องรีบไปทำงานต่อจึงจะขอจ่ายตรงนั้น
แต่คุณตำรวจไม่รับและบอกให้ไปจ่ายที่สถานีตำรวจ
พร้อมกับขับรถนำทางให้เพราะเจ้าตัวไม่รู้เส้นทาง

ชื่นชมการทำงานของตำรวจและหมอกล้องที่ทำตามกฎหมาย
แต่ในขณะเดียวกันกลับมีการวิภาควิจารณ์ในเพจดัง
ว่าเป็นความพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่
และแสดงความคิดเห็นตำหนิเป็นจำนวนมาก
ทั้งนี้หมอกล้องเองก็ได้เข้าไปชี้แจงในคอมเมนต์ภาพของตัวเองอีกครั้ง
เพื่อยืนยันเจตนารมณ์ว่าไม่ได้คิดติดสินบนคุณตำรวจ
เพียงแต่ได้ใบสั่งมาแล้วจึงอยากจัดการให้รวดเร็ว
และรับผิดที่เป็นการทำไม่ถูกระเบียบ
แต่ความตั้งใจคือการโพสต์เพื่อชื่นชมเจ้าหน้าที่
ซึ่งไม่ใช่แค่คุณตำรวจที่ออกใบสั่ง
แต่ยังรวมถึงตำรวจทุกคนในป้อมตำรวจ
ตัวเขาเดินทางไปจ่ายค่าปรับด้วย
อืมดราม่าร้อนขนาดนี้นะคะ
หมอกล้องเขาก็ไม่รอช้าโพสต์ข้อความแล้วใช่ไหม
ออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดว่าเอ๊ะติดสินบนเจ้าพนักงานจริงหรือเปล่า
แล้วเจตนาที่แท้จริงในการโพสต์เนี่ยเป็นเพราะอะไร

มาเห็นอีกทีตอนบ่ายว่าโอ้โห

กระแสจากอีกอีกอีกอีกกลุ่มความคิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งพอพอพอโดนพอโดนเรียกว่าเราใช้คำว่าตำหนิแล้วกัน
พอโดนตำหนิแบบนี้มาปุ๊บก็เลยเข้าไปกลับไปอ่าน
ไปอ่านไปอ่านไอ้ตัวที่เราโพสต์ข้อความไป
คือมันสามารถคิดได้ว่า
ว่าเราพยายามที่จะติดสินบนเจ้าพนักงาน
คือที่ผมคือความตั้งใจจริงคือผมต้องการจะจ่ายค่าปรับตรงนี้
แล้วก็ยังมีการวงเล็บไว้ในอีกบอกว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายติดสินบนไหมยังยังลำ
ยังแบบว่าคุยขำเล่นกับตัวเอง

แต่เจตนาไม่ได้เป็นการติดสินบน
แต่ว่าจะขอจ่ายค่าปรับตรงนี้เลย

ถ้าเกิดว่ามันทำให้ทำให้ทำให้ไอ้คำที่มันกำกวมเนี่ย
มันทำให้คิดไปได้ว่าเราพยายามจะติดสินบนอะไร
ซึ่งก็ขออนุญาตขอโทษ
แล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ไม่ได้มีเจตนาที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ในส่วนของ คอมเมนต์ที่ที่เข้ามา
ทั้งทั้งทั้งตำหนิหรือทั้งแบบว่าเหมือนจะแบบ ว่ากล่าวหรืออะไรก็ตาม

ที่ที่ทำให้ทำให้รู้สึกไม่ดีแบบนั้นนะครับ